มาตามกันต่อนะคะสำหรับกรณีที่เมื่อวานนี้เราได้เล่าไปนะคะว่ามีคนเนี่ยขับรถผ่านมาแล้วก็เห็นผู้หญิงแต่งตัวชุดสีขาวคล้ายๆนักศึกษา
เดินลงไปในบ่อน้ำร้างซึ่งค่อนข้างกว้างประมาณกว้างห้าไร่ลึกหกเมตรนะคะ
จมหายไปต่อหน้าต่อตารีบแจ้งกู้ภัยแล้วลงไปงมแล้ววันแรกหาไม่เจอ
เมื่อวานนี้เป็นวันที่สองที่ทีมนักประดาน้ำลงไปงมนะคะก็ยังคงหาไม่เจออยู่

คือเหตุการณ์นี้เนี่ยค่ะเป็นบ่อน้ำหลังหอพุทธธาตุธรรมโคตในตำบลขุนทะเลอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีค่ะ
วันจันทร์ที่หนึ่งเมษายนเนี่ยมีคนรายงานมาว่าประมาณสักบ่ายสามโมง
เห็นผู้หญิงสวมชุดขาวแต่งตัวคล้ายนักศึกษาเดินจมหายไปในบ่อดินร้างนี้
ทางนักประดาน้ำกู้ภัยกุศลศรัทธาสุราชธานีก็ปฏิบัติการเลยนะคะ
ดำน้ำออกค้นหาตั้งแต่ได้รับแจ้ง
ค้นกันอยู่นานกว่าสี่ชั่วโมงจนฟ้ามืดนะคะก็ยังไม่เจอตัว
เมื่อวานนี้เป็นวันที่สองแล้วนะคะที่ออกปฏิบัติการดำค้นหาก็ยังคงไม่เจอตัวอยู่ดีนะคะ
ด้านตำรวจโรงพักขุนทะเลก็ประสานหอพักนักศึกษาบริเวณใกล้เคียง
ให้ตรวจสอบหน่อยว่ามีใครแจ้งคนหายหรือเปล่า
ก็ยังคงไม่มีเบาะแสค่ะว่ามีคนหายที่ไหนไหม
แล้วผู้หญิงชุดขาวคนนี้เป็นใครมาจากไหนกันแน่

หรือคนที่เห็นเขาไม่ได้เห็นเป็นคน
เพราะว่าเขาเห็นรองเท้าคู่หนึ่งถอดอยู่ทางด้านริมเบาะด้วย
แต่ก็มีบางคนชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังบอกว่าคู่นี้อยู่มานานแล้ว
อยู่ตรงนี้มานานมากแล้วไม่ได้เพิ่งมา
แต่คนที่เห็นบอกว่ามีคนถอดรองเท้าแล้วเดินลงไปไง